พาขึ้นไปที่ลำปางหน่อยครับในโรงเรียนทุกวันนี้
เขาจะมีตู้อินเทอร์เน็ตประชารัฐ

ทีนี้น้องเองเขาเข้าไปจับตู้นี้แล้วถูกไฟดูด
แล้วก็เสียชีวิตก็เลยเรียกร้องว่า
การไปติดตั้งตู้แบบนี้มันต้องมีมาตรการป้องกันที่ดีหรือเปล่า
นะครับไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกันหน่อยคุณผู้ชม
ที่เกิดเหตุเป็นที่ตั้งตู้อินเทอร์เน็ตประชามรัฐครับ

ซึ่งตู้นี้อยู่ที่บริเวณชั้นล่างนะครับ
แล้วก็เป็นชั้นเหล็กข้างข้างอาคารเรียนครับประกอบกับเมื่อช่วงเช้าที่มีการเกิดเนี่ย
เกิดฝนตกมาด้วยแล้วก็ทำให้พื้นมันก็เปียกแฉะนะ
ตู้นี้มันก็เป็นตู้โลหะแล้วก็มีสายไฟแน่นอน
พอไฟรั่วปุ๊บใครไปจับก็โดนไฟดูดนะครับ
นายวุฒิชัยผ่องสายภูมิในการโรงเรียนชุมชนบ้านไหนก็บอกว่า
ขอใช้เป็นนามสมมุติละกันอายุเก้าขวบครับ
เรียนชั้นปสามตอนเกิดเหตุเนี่ยหลังเคารพทงชาติ
เมื่อวานตอนเก้าโมงผู้ปกครองคนหนึ่งตะโกน
คุณครูคุณครูนักเรียนล้มเนี่ยอยู่ฟุบอยู่ข้างตู้เนี่ย
นะที่ขาเหล็กของตู้อินเทอร์เน็ตนะครับ
นะแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นไฟรั่วครับ
แล้วก็ไปโดนเด็กหรือว่าเด็กไปจับอะไรแบบนี้ฮะ
แต่เช้านี้พอดีฝนตก ก็ให้เข้าแถวหน้าห้องเรียน เป็นตู้ อินเทอร์เน็ตของกสทช ตู้นี้เป็นตู้อะไรครับท่านผอ อินเทอร์เน็ตที่ใช้ในโรงเรียนในการศึก
นี่นะครับ ติดตั้งมานานหรือยังครับ อ๋อไม่ถึงปีครับ เคยมีปัญหาแบบนี้มาก่อนไหม ไม่ไม่มีครับ ในวัน
นี้จะมีผู้บริหารของกศธชนะฮะเดินทางตรงจากกรุงเทพไปลำปาง
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการติดตั้งตู้

จุดอื่นที่มีการติดตั้งตู้แบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ